สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงเย็นกันค่ะวันนี้ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางตอนบนของประเทศว่าเตรียมพร้อมรับมือกับอากาศเย็น
บางพื้นที่อากาศหนาวถึงหนาวจัดเลยนะคะก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของโรคภัยที่จะมาในช่วงนี้ด้วย
แต่ขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยก็ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักคลื่นลมในทะเลแรงกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ปัจจัยอะไรนั้นตรวจสอบกันหน่อยดีกว่านะคะจากโมเดลอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
แล้วก็เป็นโมเดลจำลองอากาศที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันมาดูกันค่ะว่าปัจจัยนั้นก็คือมวลอากาศเย็นที่อยู่ตอนบนของประเทศนั้นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนรวมถึงทางทะเลจีนใต้จึงทำให้เกิดลมแรงโดยเฉพาะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยตรงนี้นับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจะเกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะทางปัตตานีนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนไม่ว่าจะฝนหรือว่าจะหนาวสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพท่านใดนะคะ
น้ำเย็นจัดอาจทำให้ร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันเกิดภาวะช็อกได้หรือท่านที่เลือกอาบน้ำอุ่นด้วยระบบแก๊สก็ต้องเฝ้าระวังเพราะอาจจะทำให้ขาดออกซิเจนและหน้ามืดได้ค่ะอากาศแห้งๆแบบนี้โอกาสจะเกิดไฟไหม้ก็มีมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมดูแลให้ดีค่ะส่วนท่านใดที่เลือกสวมใส่เสื้อผ้า

นะคะโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปในระยะนี้คือนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนโอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักมากในบางพื้นที่นะคะ
สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้
รวมไปถึงเรื่องของภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้น
ดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากด้วยหรือว่าสัตว์น้อยใหญ่ที่จะมาในช่วงของฝนตกแบบนี้นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือการเตือนภัยกันค่ะแล้วติดตามกันใหม่นะคะ